อ่าส่วนเรื่องนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายด้วยแล้วก็เรื่องของกฎแห่งกรรมด้วยนะคะ
เรื่องของกฎแห่งกรรมดิฉันว่าคงจะต้องเป็นกรรมแบบคอมโบเลยแหละเพราะว่าก่อเหตุแบบ
ลักขโมยแล้วยังไปขโมยสิ่งที่ขโมยเนี่ยไปขโมยของของวัดด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่โจรนะคะไปขโมยเต่าของวัดนะครับ
ไปหนึ่งร้อยตัวคุณผู้ชมแล้วบางตัวเนี่ยอายุร้อยปีด้วย
วัดเขาเลี้ยงมานานมากนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เอ่อ
ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านมานะคะว่าโจรเข้ามาขโมยเต่าที่เลี้ยงไว้ที่สระน้ำของวัดนะคะ
วัดเสม็ดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ พระครูสังฆรักษ์เจ้าอาวาสวัดเสม็ดเนี่ยบอกว่า
ก่อนหน้านี้ที่เต่าที่วัดเนี่ยมีเต่าประมาณร้อยกว่าตัว
ส่วนใหญ่ก็เป็นเต่าที่ญาติโยมเอามาปล่อยนี่แหละนะคะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็มีเต่าอายุร้อยปีด้วยนะประมาณ เจ็ดแปด ตัว
เห็นมาตั้งแต่เจ้าอาวาสบวชเรียนบางตัวเนี่ยมันใหญ่มากถึงขั้นที่ต้องใช้คนสามคนอุ้ม
แต่ตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่แล้วเหลือแค่ตัวเล็กแค่สิบกว่าตัวเท่านั้นเอง
พระลูกวัดคาดเดานะคะว่าถูกขโมยไปเรื่อยวันละสิบตัวยี่สิบตัวนะคะ
เมื่อวานเอาอาหารมาให้และทำความสะอาดบ่อเต่านับไปนับมาเหลือเต่าอยู่แค่ประมาณ สามสิบ ตัวเท่านั้นเองนะคะ
ก็อยากจะบอกนะคะว่าใครเอาเต่าไปขอให้เอามาคืนท่านบอกว่าแหมเสียดายนะ
ไม่มีกล้องวงจรปิดไม่รู้ใครเอาไปนะคะแล้วก็ถ้าพบว่า ใครนะคะ
เอาเต่าไปขายหรือซื้อเอาไว้ขอให้เอามาคืนเพราะว่าคือท่านเลี้ยงมาท่านก็ผูกพันนะคะ
เรียกว่าเป็นเต่าวัดก็ว่าได้นะคะ ครับ ห้าตัว หลวงพ่อตอนนั้นเต่าของเราเบียร์ประมาณกี่ตัวครับ
ร้อยกว่าตัว ร้อยกว่า ร้อยกว่าตัวเนาะ เห็นว่ามีเต่าตอนที่หลวงพ่อมาเป็นเณรด้วยฮะ
จะเอาไปขายให้คนเอาไปปล่อยแต่

เอาไปทำอะไร โอ้ไม่ทราบเหมือนกัน

ที่แน่ขอเอามาคืนเถอะนะคะท่านก็รักของท่าน